ไปดูที่แห่งนี้พาไปน้ำตก

จะพาไปดูถ้ำถ้ำที่เขาบอกว่าเป็นถ้ำปริศนา
เขาบอกอุ้ยมันน่าขนหัวลุก ครับ

ตอนแรกนะครับก็คิดว่าเป็น ของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ
แต่พอดูดีๆแล้ว ไม่ใช่นะครับ ยามไร้ความสว่าง

ตอนนี้คลิปคนดูเกือบห้าล้านแล้วค่ะ
เขาบอกว่าทะลุน้ำตกไปเจอถ้ำปริศนานี้
ใช่ค่ะข้อความที่โพสต์เอาไว้คือมาเล่นน้ำตก

พิกัดที่ไหนน้ำตกอ่างช้างน้ำที่บ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่าขนลุกจริง
นี่มันถ้ำปริศนามีผีหรือเปล่า
ใช่คุณลองดูนะมันเป็นลักษณะเป็นหน้าต่างเหมือนเป็นลูกกลงแบบนี้
คนก็อยากรู้แหละว่าตกลงมันคืออะไร
มันเป็นถ้ำปริศนามีที่มาที่ไปไหม

ท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ตรงนี้มันเป็นถ้ำเก่าเพราะเคยมีพระทุดงมาปักกรดอาศัยนั่นเอง
เขาก็เลยมีการก่อทำขึ้นเป็นผนังขึ้นมา

และยิ่งมีลูกกลงด้วยมีคนทำไว้หรือเปล่า
แรกคิดว่าเป็นจุดพักของเจ้าหน้าที่อุทยาน
ใช่เพราะว่าคนถ่ายคลิปเขาก็คิดเหมือนคุณเลย
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดแล้วนำรูปปั้นฤาษีมาด้วย
แต่รูปปั้นหายไปแล้วน่าจะถูกขโมย
แล้วนี่แหละค่ะบอกว่าเห็นพอรุ่งเช้ามีคนเอารูปปั้นมาคืน
แล้วถ้ำนี้ปล่อยรกร้างมานานแล้วคุณรวมมันน่าจะยี่สิบปี
แต่มันไม่ใช่สุสานเก่า เอออย่าไปคิดเยอะ ครับ
แล้วที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องหลอนอะไรด้วยค่ะ
นะคะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเป็นประจำ
สรุปก็คือเป็นถ้ำเก่านั่นแหละ
พระทุดงท่านไปอยู่ในนี้

กุฏิข้างทานน้ำมีการก่อปูนมีการติดลูกกรงนะฮะ

ชาวบ้านบางคนบอกโอ๊ยไม่เคยเห็นถ้ำเลย
ไม่เคยเห็นถ้ำเลยตรงนี้มีแต่สารเจ้าพ่อฤษีนะฮะ
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย
ก็มากราบไหว้สารเจ้าพ่อฤษีด้วย
และตอนนี้มีการค้นพบถ้ำนี้ที่เคยเป็นกุฏิก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็อยากให้ประชาชนมาเที่ยวมาไหว้ด้วย
คนที่เขาเชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาเขาก็เชื่อเหมือนกันนะ

หลงป่าอยู่สองสามวันแล้วถึงจะออกมาได้
เราหาคำตอบให้แล้วนะ

บอกว่ามันไม่เคยมีเรื่องหลอนอะไรนะคะ
ตั้งยอดวิวทั้งสี่ล้านห้าล้านวิว